และแน่นอนนะคะคุณผู้ชมยังมีเรื่องราวดีมาฝากคุณผู้ชมนะคะเกี่ยวกับเรื่องของวัตถุโบร่ำโบราณ
บ้านเราเนี่ยมีอะไรดีแฝงอยู่เสมอนะคะ
อย่างเช่นที่เชียงใหม่ตอนนี้มีการขุดพบหลักฐานยืนยันอิทธิพลวัฒนธรรมสุโขทัย
อุ๊ยมันคืออะไรน่าสนใจแบบไหนวันนี้หยิบยกมาเล่าสู่กันฟังนะคะกับชิสามาแชร์
นี่เป็นการค้นพบที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งที่ทางกรมศิลปากรได้นำมาเสนอนะคะ
เมื่อทางกรมศิลปากรได้ดำเนินการขุดแต่งทางโบราณคดี
โบราณสถานวัดส้มสุกตำบลมะลิกาอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ผลปรากฏก็คือพบจารึกอักษรฝักขามบนแผ่นอิดหน้าวัวและแผ่นอิดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ
โดยจารึกโบราณเหล่านี้นะคะมีทั้งการจานเป็นอักษรหนึ่งถึงสองตัว
บางอันก็จานเป็นข้อความบางพื้นที่บางแผ่นก็เป็นภาพลายเส้นเป็นลวดลายต่าง
บางทีก็ไม่รู้มันคืออะไรที่ชัดเจนแต่คิดว่าน่าจะเป็นวัตถุโบราณที่มีค่า ครับ
รวมแล้วพบกว่าสองร้อยก้อนสองร้อยชิ้นเลยทีเดียวนะคะ
จารึกเหล่านี้ค่ะเป็นหลักฐานสำคัญนะคะในการยืนยันว่าอิทธิพลวัฒนธรรมสุโขทัยนั้นได้แพร่เข้าสู่ดินแดนล้านนาโบราณมากว่าหกร้อยปีแล้ว
และจากการค้นพบจารึกเหล่านี้ค่ะก็ทำให้โบราณสถานวัดส้มสุก
ซึ่งเป็นแหล่งโบราณสถานที่ใหญ่ที่สุด
ในแอ่งที่ราบฝางเนี่ยกลายเป็นวัดที่มีจารึกมากที่สุดในประเทศไทย
อันนี้ใครสนใจโบราณคดีหรือประวัติศาสตร์เนี่ยก็ต้องหูผึ่งตาโตเลยล่ะ
สำหรับกรมศิลปากรนั้นนะคะได้ดำเนินโครงการขุดแต่งโบราณสถานวัดส้มสุก
ใช้งบประมาณปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ดำเนินการต่อเนื่องมาจากระยะแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ
ตอนนี้ก็มีโบราณสถานที่ขุดค้นแล้วหลายแห่ง
เช่นเจดีประธานทรงระคังมีช้างล้อมรอบฐานวิหารขนาดใหญ่
ซึ่งพบร่องรอยการปฏิสังขรสามครั้ง
รวมไปถึงซุ้มประตูโค้งและอาคารใหญ่น้อยอีกสิบหลังนะคะ
แล้วก็ได้พบวัตถุโบราณสำคัญอย่างเช่นพระพิมพ์เนื้อชิน
มีจารึกคาถา จะพะกะสะ
ซึ่งนี่เป็นคาถาที่ปรากฏในคัมภีร์วัชิระสารตนะสังคหรจนาด้วย
โดยพระรัตนปัญญาเถระภิกษุในนิกายวัดสวนดอกเมื่อปี สอง
โอ้โหคุณผู้ชมเรื่องราวแบบโบราณแล้วก็เป็นเรื่องราวที่น่าอัศจรรย์นะคะ
ซึ่งจารึกทั้งหมดนี้ตอนนี้อยู่ระหว่างการศึกษาโดยผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาโบราณ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีการสรุปทำรายงานอย่างเป็นทางการต่อไปนะคะ
ทางกรมศิลปากรเองก็ดำเนินการค้นพบแบบนี้ก็เลยอยากจะมาเล่าสู่กันฟังว่า
สุโขทัย ใช่ไม่ไม่ไม่ที่เชียงใหม่
เชียงใหม่ ใช่ค่ะคุณ ถูกต้องแล้วนะที่แม่อาย เชียงใหม่เหรอ คือมาจากสุโขทัยแล้วไปที่เชียงใหม่